เอามาดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นก็ต้องบอกว่าจะดีใจหรือเสียใจ
กับญาติของผู้ที่เขาเป็นข่าวดีล่ะ

มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเมื่อกลางดึกคืนวันที่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมานะครับ
เป็นอุบัติเหตุรถโดยสารปรับอากาศ
สายแม่สอดกรุงเทพนะฮะนี่ฮะมืดตึ๊บเลยคืนนั้นน่ะ
เสียหลักตกร่องกลางถนนพระหลโยธินในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์
แล้วเหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยมีผู้บาดเจ็บสามสิบกว่าคนเสียชีวิตสองคน
ผู้ที่เสียชีวิตหนึ่งในนั้นชื่อว่าเป็นหญิงสาวชาวพม่านะครับ
อายุสามสิบสองปีอีกคนนึงก็เป็นผู้หญิงนะครับที่เสียชีวิต
ดูบัตรประชาชนที่อยู่กับศพผู้ตายแล้วเนี่ย
ชื่อว่านางสาวพิมลภากวินวลัยอายุยี่สิบสี่ปีเป็นชาวจังหวัดตาก
พอตำรวจเห็นชื่อที่อยู่แบบนี้
ก็โทรศัพท์ไปบอกพ่อกับแม่ของนางสาวพิมลภา
ซึ่งพ่อกับแม่ทำงานอยู่ที่จังหวัดสระบุรี
บอกว่าลูกคุณประสบอุบัติเหตุรถทัวร์คว่ำเนี่ยที่ตรงนี้ตรงนี้เสียชีวิตนะครับ
โอ้โหพ่อกับแม่นี่แบบเสียใจมาก
อยู่ดีรู้ว่าลูกสาวประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต
ก็เลยโทรกลับไปแจ้งญาติญาติที่จังหวัดตาก
เพราะว่ามาทำงานอยู่สระบุรีนะครับ

พอโทรไปที่บ้านที่จังหวัดตากคุณอริยา พ่อกับแม่นี่แบบโอ้โหตกใจ
นึกว่าถูกผีหลอกเพราะคนที่รับสายโทรศัพท์คือลูกสาว

ลูกสาวที่ตำรวจโทรมาบอกว่าเสียชีวิตจากเนี่ยรถโดยสารคว่ำเนี่ยเป็นผู้รับสาย

ตกลงจริงแล้วเนี่ยคือยังไม่ตายนะฮะลูกสาวยังไม่ตาย
ใช่ค่ะซึ่งนางสาวพิมลภากวินวลัยวัย ยี่สิบสี่ ปีเนี่ยนะคะ
ก็มีชื่อในบัตรประชาชนที่พบอยู่ในตัวผู้เสียชีวิตเนี่ย
บอกกับทีมข่าวบอกว่าช่วงสายพ่อแม่โทรมา
มาบอกกับญาติญาติว่าเธอเสียชีวิตจากอุบัติเหตุแล้วที่นครสวรรค์

พอแม่ได้ยินแม่ร้องไห้เลย

แต่พอคุยกันไปคุยกันมาก็รู้
ว่าลูกไม่ได้เดินทางไปกับรถทัวร์คันที่เกิดเหตุ

บัตรประชาชนมันไปอยู่ในที่เกิดเหตุได้ยังไง
คือเธอก็เล่าให้ฟังบอกว่า
เคยทำบัตรประชาชนหาย
ตอนนั้นกำลังนั่งรถทัวร์เข้ากรุงเทพ

แล้วพอทำหายไม่กี่วันเท่านั้นคุณผู้ชม
ก็ไปแจ้งทำบัตรใหม่ที่เขตลาดกระบัง

ไป กรุงเทพ
ใช่ครับพ่อแม่ทำงานอยู่ที่นู่น
จริงหนูไปสมัครแต่ว่าบัตรของหนูหมดอายุก็เลยกลับมาทำ
พอไปถึงก็บัตรหายก็ไปทำที่ลากระบาย

ไม่ได้ไปแจ้งค่ะแต่ว่าไปถ่ายเขาก็บอกเขาว่าบัตรหายเขาก็ถ่ายให้
แล้วก็มาทราบข่าวเมื่อไหร่ที่ว่าเรื่องบัตรเนี่ย เมื่อวานนี้

จริงหนูก็ไม่รู้นะคะแต่ว่าน้องมาบอกหนูว่าแม่มาโทรมาหา
คิดว่าไปกรุงเทพ

อะไรอย่างเงี้ย ก็ เฉยๆไม่ อ่า
ก็ถือว่าฟาดเคราะห์นะฮะไม่ได้เสียชีวิตนะครับ